คุณผู้ชมมาหาของกินกันหน่อยนะคะ
อร่อยเลิศครัวคุณดาวกับครัวคุณปุ้ย
พาไปที่แรกเลยที่นี่ต้องปักหมุดค่ะ
เจียงใหม่อีกแล้วคือเป็นร้านขายข้าวมันไก่อร่อยมาก
เขาบอกว่าสี่สิบบาทรักษาทุกอาการ
ไม่ว่าจะเป็นอาการหิวอาการอยาก
สับตุ๊บตับตุ๊บตับขนาดนั้นคุณคะ
สงสารกระเพาะตัวเองเหลือเกินเห็นไหม
ไก่เนื้อนุ่มมาโปะข้าวแบบมันไก่ที่มันแบบ
กลิ่นเนี่ยมันโชยออกมาเลยได้กลิ่นไหม
เดี๋ยวคิดก่อนแต่ว่าอันนี้เขาให้เยอะอะ
ใช่สี่สิบบาทเองนะ ดูดีนะเนี่ย
นี่ค่ะพาไปปักหมุดร้านแรกกันก่อนเลยนะคะ
ข้าวมันไก่นันทรารามค่ะ
ร้านนี้เขาบอกว่าทีเด็ดของเชียงใหม่เลยนะ
เพราะอะไรการันตีความอร่อยอยู่ยงคงกระพันมาก
เปิดมากว่า ยี่สิบแปด ปีแล้วนะคะไม่อร่อยจริง

เดี๋ยวนี้ ข้าวมันไก่ร้านข้าวมันไก่เปิดเยอะมาก
ล้มหายตายจากไปก็มีแต่นี่เขาอยู่มาได้นานมาก

เมนูคุณคะมีทั้งไก่ทอดไก่ต้มจะสั่งแยกเป็นกลับก็ได้
หรือจะสั่งโปะราดข้าวแบบนี้ก็ได้มีให้เลือก
แล้วแต่คุณผู้ชมสุดแต่ใจจะขวายคว้าเอาแบบไหนเอากันค่ะ
บาทได้หมดหรือจะสั่งแยกเป็นเนื้อไก่ได้ไหม
ได้ห้าสิบบาทเองอะโอ้โหบางที่ขายหลักร้อยนะคะสั่งแยกเนื้อไก่
แต่ที่นี่เริ่มต้นห้าสิบบาทแล้วมีคนถามมา
สุพัสรารสรินทำไมต้องทอไปกินถึงเชียงใหม่
ทำไมล่ะทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมลำดับให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เนื้อไก่ก่อนเลยนะเนื้อไก่คุณเห็นนะ
นี่ถ้าดูแต่ตาเปล่าเนี่ยยังเห็นเลยว่ามันนุ่มลิ้นเด้งดึงเด้งดึงมาก

มันดูฉ่ำว้าวฉ่ำว้าวมากเลยค่ะ
เนื้อไก่นุ่มลิ้นกำลังดี
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสชาติจัดจ้าน

น้ำซุปของเขาเคี่ยวจนได้ที่
น้ำต้มกระดูกคุณนึกออกไหม

ไม่มีโอมามิอย่างแน่นอน

มนุษย์ปฐุชนคนทั่วไปเข้าถึงได้

กินได้อร่อยดีเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เมนูไก่หมดไปแล้วนั่นในจานคืออะไร

ไปที่เดียวกินได้หลายเมนูนะคะ

ทีเด็ดเหมือนกันเพราะนุ่มอร่อยมาก
ท้าให้ลองชิมเลยเจ้าของร้านบอกแบบนี้นะคะ
ร้านข้าวมันไก่นันทราราม

ไปได้นะคะเขาเปิดให้บริการทุกวัน

แต่ถ้าจะไปเนี่ยคุณต้องรีบไปหน่อยนะ

เปิดสิบโมงบ่ายสองปุ๊บปิดปั๊บค่ะ

เออเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจนะคะ

อยู่หลังถนนวัวลายตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่

หากขับมาจากประตูเมืองเชียงใหม่
ตรงเข้าถนนวัวลายจนสุดแล้วเลี้ยวซ้าย
เข้าไปประมาณ๑๕๐เมตร
แล้วคุณจะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือ
จุดหมายของท่านอยู่ซ้ายมือ
แบบนี้ค่ะคุณเราปักหมุดบอกแบบนี้ไปง่ายมาก
เพราะฉะนั้นไปเลยนะคะอร่อยจริง

ไปที่นี่ค่ะหลับตาจินตนาการนะ
นี่ค่ะบรรยากาศดีมากตลาดสีเขียวในม่านหมอ

อำเภอกระโปรงจังหวัดพังงาค่ะ
พังงา พังงา ร่อยพลุย

คุณผู้ชมนี่ค่ะเป็นของกินค่ะแล้วเป็นอาหารพื้นถิ่นหายาก
ปลาดุกยอกหรือปลาดุกหลามยอก
ยอกยอกยอกยอกยอกยอกยอกยอกแปลว่าตำตำตำตำตำเห็นไหม

ดุกย่อค่ะคุณผู้ชมเป็นเมนูอาหารคาว
ที่ตกท่อจากรุ่นสู่รุ่นภูมิปัญญาของคนโบราณ

คลุกเคล้ากับพริกแกงและสมุนไพร

คือต้องใช้ไม้ไผ่ที่คอยยอกเห็นไหม

ตำลงไปจนกระทั่งมันสุก

มันจะหลุดร่อนออกมากับพริกแกงและสมุนไพร
ส่วนกล้างปลามันจะไปรวมอยู่ด้านล่าง
มันจะแยกชั้นกันก็เลยทำให้ทานง่ายนะคะ
หลังจากนั้นก็จะนำไปเทใส่ถาดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วกินรวมกับข้าวห่อใบเร็ดนึ่ง

กินกับข้าวสวยร้อนนะ
แล้วจะบอกว่าพริกแกงที่นี่เขาโขลกเองตำเอง
รสชาติจัดจ้านนี่เห็นไหมจังหวะตอนเทนะ
เทเข้าไปแบบนี้ค่ะไปกินกับใบเร็ดนะ
แล้วจะบอกว่านี่คือทีเด็ดภูทรนะคะ
ของดีอำเภอกระโปรงจังหวัดพังงาจ้ะ
แล้วไม่ใช่ว่าคุณอยากจะไปตอนไหนก็ตามใจฉัน

ไปผิดวันไม่ได้กินนะคะเพราะ
ขายเฉพาะเช้าวันเสาร์เท่านั้นค่ะ จะได้กินเฉพาะเช้าวันเสาร์ ต้องมีความอดทนนะปลาดุกยอกเนี่ยนะ โอ้แต่น่าทานจริงๆ ใช่